เป็นเรื่องระหว่างพี่น้องค่ะพี่ชายกับน้องชาย
น้องชายใช้มีดแทงพี่ชายจนเสียชีวิต

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
คือพี่ชายกับน้องชายคู่นี้จริงแล้วทางครอบครัวก็บอกว่าเขาก็รักกันดี

แต่หลังพี่ชายไปเสพยา
เมายาแล้วก็ชอบอารวาส
วันที่เกิดเหตุก็คือตัวพี่ชายเนี่ยเมาอารวาส
แล้วก็จะไปทำร้ายร่างกายคุณยาย

สุดท้ายก็เลยมีการคว้ามีดเนี่ยแทงพี่ชายพี่ชายตายเลยอะค่ะ โอ้โห

ที่อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ

นายจีรวัตรจินผู้หรือบาสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นางทองพันธ์มาลาศรีอายุหกสิบสี่ปี

จากเยี่ยมนายนัทธวุฒิจินผู้หรือบีอายุ สิบเก้า
ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในโรงพักษ์สพกุมภาวะปีค่ะ
คุณยายก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้กับทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะว่า
คุณยายเนี่ยเลี้ยงหลานชายสองพี่น้องบาสกับบีมาตั้งแต่เกิด
เพราะว่าแม่แยกทางกับสามีตั้งแต่ลูกคนเล็กอายุหกเดือน
ต่อมาเนี่ยสามีก็ป่วยเสียชีวิต
แม่ไปทำงานกรุงเทพแล้วก็หายไปเลย
ติดต่อกลับมาอีกเลยเป็นสิบปีอะค่ะ
คุณยายเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะว่า
ยายเนี่ยนะทำงานทุกอย่างรับจ้างทุกอย่าง
เพื่อหาเงินมาเลี้ยงหลานชายสองคน
จะอดก็ยอมแต่หลานชายต้องได้กินอิ่มนะ

เขาก็รักกันดีมีอะไรก็แบ่งปันกันดี
แต่สามปีก่อนค่ะบาทพี่ชายเนี่ยไปเสพยาบ้า
เนี่ยเริ่มไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
เสพยาจนร่างกายสู้ผอมยายก็ได้แต่ห้าม
แต่หลานไม่ฟังถูกตำรวจจับมาแล้วถึงสองครั้ง
ก็กลับไปเสพอีกส่วนน้องชายบีเนี่ยค่ะ
ก็ทำงานนะรับจ้างทำนาดำนาเกี่ยวข้าว
ทำงานกับยายเนี่ยแบ่งเบาภาระยายทุกอย่าง

ก่อนเกิดเหตุบาสที่ติดยาเนี่ยนะมาขอเงินยาย
ขอสิบสองบาทไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาต้มกิน
เสร็จแล้วก็กลับมาขอเงินยายอีกอีกยี่สิบบาท
ยายบอกว่าไม่มีแล้วถ้าอยากมีเงินก็ต้องทำงาน

บาสไม่พอใจอารวาสจะเผาบ้านนะคะ
ปลาแก้วใส่ยายยายอายุหกสิบสี่บาสปลาแก้วใส่ยายไปสองครั้ง
แล้วก็เดินไปเอามีดดาบมาขู่ว่าจะปาดคอยายนะคะ
ยายก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือจากหลานชายอีกคน

นั่งอยู่นอกบ้านวิ่งเข้าไปห้าม
แต่บาสใช้มีดแทงขาบีจนบีล้มลงไป
ทั้งสองคนก็สู้กันบีก็เลยดึงมีดออกมาจากขา
แทงบาสไปที่คอเนี่ย
ทั้งสองก็วิ่งออกจากบ้านไปคนละทิศคนละทางนะคะ
แต่บาร์สเนี่ยล้มลงแล้วก็เสียชีวิตที่ถนนหน้าบ้าน
ส่วนบีก็วิ่งไปหาเพื่อนบ้านที่ขับสองแถว
นำส่งโรงพยาบาลกุมภาวะปีค่ะ
เอาเงินให้มันก็เอาแล้วมันก็เลยมามีเรื่อง
กันจั่งซั้นล่ะยายบ่คิดฝันเลยว่าผู้น้องก็สิเฮ็ดเฮ็ดอ้าย
ว่าเขาเป็นคนดีมาตลอด ฮักยายทั้งสอง
เสียใจหลายเราก็ไม่อยากให้ลูกหลานชุ่ม บ้านเป็นเอียงนี่ยะ
เฮ็ดตัวอย่างคือน้องบานน้องบี

เพราะว่าความเสียใจของตาของย่านี่
จนเอิ้นว่าหัวใจสลาย
ไม่อยากให้เกิดสภาพนี้ขึ้น
เนี่ยอยู่กันมาดีค่ะ
จนบาทไปเสพยาเสพติดเสพยาบ้าเนี่ย

พิษภัยมันร้ายกาจจริง จริงนะคะ

มีดดาบยาวที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ย
เป็นของตัวพี่ชายนะเป็นของบาท
เคยให้เพื่อนเอาไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสมาแล้ว

เล่มนี้แหละจะกลับมาแทงตัวเองตาย

ใช่คุณยายบอกโอ้โหไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น

เป็นคนนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็ยืนยันว่ารู้จักกับน้องชายที่ชื่อว่าบีเป็นอย่างดี

ยายทำงานตลอดไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย

บอกว่าเสียใจมากที่ต้องสูญเสียหลานไป
ยอมรับตรงนะว่า

ก็คงไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าพอเสพยาบ้าแล้วมันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ
กลายเป็นคนฉุนเฉียวหงุดหงิดอารวาส
เพื่อนบ้านถึงขั้นบอกว่าฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีได้ไหม
ปราบปรามเรื่องของยาบ้าจริงจังกว่านี้ได้ไหม
เพราะมันพิษมันร้ายกาดจริงเนี่ยค่ะ ครับ
ส่วนแม่ของผู้ตายและผู้บาดเจ็บนะคะแม่ของบาทและบีนะคะ
นางสาวสุพัฒน์มาลาศรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

ก็ไปเยี่ยมลูกชายคนเล็กที่โรงพัก
แล้วก็มาจุดทูปเคารพศพลูกชายคนโตที่บ้าน
แม่ก็สีหน้าเรียบเฉยนะคะปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์อะไร
บอกแค่สั้นว่าไม่มีอะไรจะพูด
พูดไม่ออกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนเรื่องคดีความตำรวจก็ต้องควบคุมตัว

แจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะคะ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

ใช่ค่ะไปสู้กันในชั้นศาลตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง